รู้ไหมว่าในแต่ละปีมีขยะพลาสติกจำนวน สามร้อย ล้านตัน
โดยพลาสติกมากกว่าครึ่งหนึ่งที่ผลิตขึ้นใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นประเภทใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง
ทำให้โลกของเรากำลังประสบปัญหามลพิษจากขยะพลาสติก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศกำลังพัฒนาที่ไม่มีระบบจัดการขยะมูลฝอยที่มีประสิทธิภาพ
ดังนั้นทางเลือกการทิ้งขยะพลาสติกอยู่ในมือคุณ
เลือกให้ดี ทิ้งแบบไหนให้ช่วยโลก
ทิ้งผิดที่สร้างปัญหา
ทิ้งถูกทางสร้างการนำกลับมาใช้ใหม่
เพราะถ้าคุณทิ้งผิดทาง รู้ไหมว่าร้อยละเจ็ดสิบเก้า สะสมในแหล่งฝังกลบ หรือตกค้างในสิ่งแวดล้อมบนบกและในทะเล
ซึ่งคาดว่าจะมีปริมาณสูงถึง สิบสาม ล้านตันต่อปี
เทียบเท่ากับรถบรรทุกหนึ่งคันที่ขนขยะพลาสติกทิ้งลงทะเลทุกๆหนึ่งนาที
ทำให้ปริมาณขยะพลาสติกสะสมในทะเลเพิ่มจำนวนมากขึ้น
กระจายที่ก้นทะเลและเป็นแพขยะขนาดใหญ่ลอยในมหาสมุทร
ถึงเวลาแล้วอะที่เราต้องจัดการกับปัญหาเหล่านี้ด้วยอ้วย

ก็คือการออกแบบเศรษฐกิจที่เน้นการนำวัตถุดิบกลับมาใช้ใหม่เป็นวงจรไม่รู้จบ

เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ทำให้เกิดของเสียน้อยที่สุด
และส่งผลกระทบเชิงบวกต่อสิ่งแวดล้อม
เปลี่ยนขยะเป็นทรัพยากรหมุนเวียนใช้ในระบบได้ยาวนานขึ้น

กาแฟรักโลกที่แปลงร่างขยะจากร้านกาแฟเป็นเฟอร์นิเจอร์

และได้ใช้แก้วกาแฟที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ตั้งแต่การผลิตจนถึงการย่อยสลาย
ซึ่งเป็นสลากสิ่งแวดล้อมแบบรับรองตนเอง
ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นเพื่อสื่อสารความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ของผลิตภัณฑ์ในกลุ่มปตท และผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากวัตถุดิบของกลุ่มปตท.
เห็นไหมครับการจัดการกับปัญหาขยะพลาสติกไม่ใช่เรื่องยุ่งยากเลยครับ
ซับซ้อนเกินความสามารถของมนุษย์
ถึงเวลาแล้วที่เราต้องปลุกจิตสำนึก เปลี่ยนความคิดและร่วมมือกันค่ะ
ปัญหาขยะแก้ไขได้ไม่ยาก ถ้ารู้จักแก้ไขอย่างเป็นระบบ และนำขยะกลับมาใช้ใหม่ได้ครับ
มาร่วมกันลดขยะเพื่อสร้างประเทศไทยให้น่าอยู่ที่สุดในโลกด้วยกันเถอะค่ะ